คุณผู้ชมเรายังตามกันให้ต่อนะคะสำหรับคดีต้องบอกว่าสลดใจจริงนะคะ
ที่ปู่แท้ข่มขืนหลานสาวของตัวเองจนตั้งท้องนอกมดลูก
แล้วน้องก็เสียชีวิตนะคะวันนี้ได้คุยกับลูกชายของปู่คนนี้
ก็คือพ่อของเด็กเขาก็ยังยืนยันอยู่นะว่า
ปู่ที่ก่อเหตุเนี่ยกับลูกสาวเขาด้วยเขาไม่เชื่อว่าพ่อเขาจะทำแบบนั้น
แต่ว่าวันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นพิธีชาปนกิจของน้องยุ้ย
หรือว่าหลานสาวที่ถูกปู่คนนี้ข่มขืนเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้สำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะเพิ่งได้ฟังเป็นครั้งแรก
โดยแม่เนี่ยเป็นคนออกมาเล่าเรื่องราวนี้เองว่าลูกสาวป่วยเหมือนป่วยออดแอด
มีอาการเจ็บป่วยตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วแล้ว
พอไปถามลูกก็ได้ความมาว่าถูกปู่ข่มขืนลูกเป็นคนสารภาพเอง
ใช่ค่ะเด็กยืนยันว่าปู่ข่มขืนแล้วข่มขืนสองครั้งนะคะ
ใช่ค่ะสุดท้ายปรากฏว่าพอไปตรวจกลายเป็นว่าน้องเนี่ยตั้งท้อง
แล้วเป็นการท้องแบบนอกบทลูกน้องก็มีทั้งอาการแพ้อาเจียน
ร่างกายก็บอบช้ำจิตใจก็โอ้โหบอบช้ำเหมือนกันนะคะ
สุดท้ายน้องอาการสุดหนักลงเรื่อยแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
ซึ่งแม่บอกว่า ลูกสาวเนี่ยที่บอกว่าข่มขืนสองครั้งก็คือสิบสี่กับสิบห้าพฤศจิกายน
โดนตอนที่ไปเล่นบ้านปู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
คือปกติแล้ววันไหนไม่มีเรียนเนี่ยน้องก็จะไปเล่นบ้านปู่กับย่า
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วพอก่อนที่น้องจะเสียชีวิต
พอรู้เรื่องแม่พาลูกสาวไปตรวจร่างกาย
ปรากฏว่าอวัยวะเพศก็ฉีกขาดด้วยแล้วแม่ก็เลยพาไปแจ้งความนะคะ

นายตระกูลหนูนินในอำเภอสหสคันก็ไปให้กำลังใจ
ครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตด้วยนะคะ
แล้วก็มีการมอบเงินช่วยเหลือให้กับแม่เด็ก
แล้วก็กำชับผู้นำท้องถิ่นให้อำนวยความสะดวกในเรื่องของการจัดงานศพด้วย
จากนั้นบ่ายโมงญาติญาติและเพื่อนบ้านก็เคลื่อนศพน้องยุ้ย
ไปทำพิธีชาปนกิจที่วัดบุรพาพิรมที่บ้านโปร่งเชือก
ทุกคนก็ยังสกเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งมีนายอำเภอสหสคัญเป็นประธานในพิธีค่ะ

ยายบอกเลยนะคะว่าทำใจไม่ได้
ทำใจไม่ได้จริงแล้วก็เสียใจมากที่หลานสาวที่ยายเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเนี่ย
หลานเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายเรียนก็เก่ง
หลานบอกอยากเป็นหมออนาคตดูแล้วสดใส
กลับต้องมาจบชีวิตอยู่แบบนี้ในวัยก่อนวัยอันควร
และที่สลดหดหูใจที่สุดคือเป็นเหยื่อของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นปู่
ซึ่งก็คือคนในครอบครัวที่ก็ใกล้ชิดรองจากพ่อแม่ตายายอะค่ะ
ยายอยากจะถามปู่นะว่าทำกับหลานตัวเองแบบนี้ได้ยังไง
ยายบอกไม่ว่ายังไงยายไม่ขออโหสิให้
และอยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีในข้อหาที่หนักที่สุด
โทษ ตัวผู้ต้องหาหนักหนักหนัก จ้า นักๆก็แล้วแต่กระบวนการเฮาคือโทษเพิ่นเท่าใดเฮาก็เอาซ้ำนั้นไปเลยลูกเอาซ้ำนั้นไปเลย เฮาบ่ปากปั๊ม ส่วน ส่วนตัวเสียหัวสีเพิ่นบ่ ก็ก็บ่ทันทำใจได้นะลูกเนาะ มองนี่เสียแม่ว่าโอ้สิก็บ่ทันได้เฮ็ดได้แล้วก็สิให้บักปั๊มเพิ่นคักๆก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเพิ่นก็มีแต่จะทำเพิ่นก็เป็นผู้อยู่แล้วเพิ่นก็เลี้ยง
คือกันเด้แล้วเพิ่นเฮ็ดได้จังใดเพิ่นเฮ็ดได้จังใดแม่ถามตัวเองว่าเพิ่นเฮ็ดได้จังใด

เราได้คุยกับพี่สาวของน้องที่เสียชีวิตด้วยนะคะ
พี่สาวเนี่ยบอกว่าไงรู้ไหมคะอืม

เธอเองเคยโดนปู่จะลวนลามเหมือนกัน
แต่ว่าเธอไม่ยอมให้เข้าใกล้แล้วเธอก็เลยวิ่งหนี
เคยเห็นปู่กอดน้องเหมือนกัน
ในใจจากเด็กคนนี้พูดเลยบอกว่า
หนูอยากให้ปู่ได้รับโทษประหารชีวิตไปเลย

เมื่อวานนี้นักข่าวก็ไปคุยกับเพื่อนรุ่นพี่

เขาก็บอกปู่เคยไปเป็นพันโรงชั่วคราวที่โรงเรียน

ทีนี้เราก็คุยกับนายศักดาเขาวงนะครับ

หลังจากเกิดเรื่องราวนี้ขึ้นเนี่ยเป็นยังไง
เขาบอกว่าเขาก็สังเกตปู่ของน้องที่เสียชีวิต

ปู่คนนี้เขาเป็นอพรหมู่บ้านด้วย
ก็เห็นว่ามีลักษณะท่าทางที่เปลี่ยนไป
ไม่ค่อยมาคลุกคลีสบตากับเพื่อนบ้านเหมือนเดิม

ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะ

ว่าเรื่องราวแบบนี้มันจะเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
ว่าปู่แท้จะทำกับหลานตัวเองได้แบบนี้

แล้วหลายคนก็เชื่อว่าปู่เป็นผู้ต้องหาจริง
ว่าตอนนี้เจ้าตัวยังปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ

ผู้ลงโทษให้ได้นะครับ มันโดน เออให้ผมผมอยากให้ทั้งทั้งทั้งทั้งนักข่าวเนี่ยทั้งเจ้าหน้าที่นี่เอามาโทษนะครับ เพราะว่าน้อง น้องเน้นผู้เดียวว่าว่าผู้ใดนะครับน้องเน้นว่าผู้นี้ละทำลายน้อง มองยังไงกับการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจซาซา ผมว่าซ่านะครับ ผมว่าขับตามกระบวนการนี่ถือว่าซ่าเลยนะครับ
ความคิดของผมเนี่ยซ่าซ่าครับกระบวนการยุติธรรมนี่ของเฮานี่ซ่า ช้าเกินไป จนจนผู้ถือกระทำนี่เสียชีวิตที่กิ่งนาจะอ่าผู้ต่างๆเนี่ยมันต้องมีการเยียวยาหรือการมาดูแลเบิ่งแย่งกันนะครับถึงกระบวนการนั้นอันนี้ให้ตายแล้ว มันบ่เสียคนขึ้นมาบ่ได้นะครับ ช้าเกินไป จนผู้ถูกกระทำเสียชีวิต
ส่วนพ่อของน้องยุ้ยที่เสียชีวิตก็คือลูกของผู้ก่อเหตุลูกชายนะ
เราก็ได้คุยกับเขาเพราะว่าเขามาร่วมงานศพด้วย
เขาก็บอกว่าเขาเสียใจมากนะกับการเสียชีวิตของลูกสาว
เขาบอกว่าหลังจากแยกทางกับแม่ของน้องยุ้ยเนี่ยตัวเขาก็ไปเริ่มต้นมีครอบครัวใหม่
แต่มักจะส่งเงินมาให้พ่อซึ่งก็คือปู่น้องยุ้ยเนี่ยทุกเดือน
เดือนละสามพันบาทเป็นค่าดูแลลูก
เขาพูดแบบนี้ค่ะผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า
พ่อผมไม่ได้ทำกับหลานตามที่ถูกกล่าวหา
ผมจะต้องทวงความเป็นธรรมให้พ่อและลูกสาวที่เสียชีวิตให้ได้
เพราะก่อนที่ลูกสาวจะเสียชีวิตเนี่ยพ่อยังโทรมาแสดงความเป็นห่วงกับเขาอยู่เลย
บอกว่าเนี่ยลูกป่วยนะดูซึมดูสู้ผอมขอกินแต่ยาพาไปหาหมอดีไหม
เขาก็ยังเห็นว่าพ่อยังเป็นห่วงหลานยังเป็นกังวลอยู่
เขาบอกว่าหลังจากงานศพเสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาจะเอาลูกคนโตไปอยู่ด้วยนะคะ

ผู้กำกับการสพสหสคันบอกว่า
หลังจากที่จับตัวปู่คนเกาะเหตุได้เนี่ย
ถึงตอนนี้ปู่ยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
ข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีโดยใช้กำลังประทุษร้าย
พร้อมคัดค้านการประกันตัวด้วยเพราะว่าถือว่าคดีนี้เนี่ย
ประชาชนให้ความสนใจแล้วก็เกรงว่าถ้าประกันตัวออกมา
อาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้เดี๋ยวรอผลการชนะสูตร
การเสียชีวิตของน้องยุ้ยให้ชัดเจนก่อนถ้าผลชนสูตรยืนยันแล้ว
มีรายละเอียดครบถ้วนแล้วก็จะเอามาประกอบกับการรวบรวมพยานหลักฐาน
ถ้ามันชี้ว่ามีความเชื่อมโยงและพิสูจน์ว่าการเสียชีวิต
เกิดมาจากการข่มขืนข้อหากับโทษที่ปู่จะได้รับ

นี่นะคะคือตำรวจบอกว่าก่อนที่น้องยุ้ยจะเสียชีวิต
ตำรวจก็สอบปากคำน้องยุ้ยพร้อมด้วยทีมสหวิชาชีพและอัยการ
คือน้องยุ้ยยืนยันชี้ตัวว่าคุณปู่นี่แหละข่มขืนน้องจริง
แต่ปู่ก็ปฏิเสธอยู่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะปฏิเสธนะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับตำรวจในการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีนะคะ